สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงแรกนะคะ
ติดตามเรื่องที่หลายฝ่ายให้ความสนใจในวันนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีสื่อมวลชนได้เผยแพร่เอกสาร
แจ้งเตือนนะคะว่ามีกลุ่มไอซิสเข้ามาในประเทศไทยวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องมีการแถลงข่าวชี้แจงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุล ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ยืนยันว่าไม่มีกลุ่มก่อการร้ายในประเทศไทย
เพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้งค่ะ

ให้ติดตามพฤติการชาวต่างชาติ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับนะคะว่าเอกสารดังกล่าวเป็นของจริง
แต่เป็นการแจ้งข่าวตามปกติจากประเทศต่าง
ซึ่งไม่ได้มีเพียงประเทศรัสเซียประเทศเดียวที่ประสานข้อมูลกับไทย
แต่ยังมีประเทศอื่นๆด้วย
โดยข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
มีชาวซีเรียเดินทางเข้ามายังประเทศไทยกว่า สองร้อย คน
ขณะนี้เหลืออยู่ในประเทศไม่ถึง ยี่สิบ คน
ส่วนกลุ่มเป้าหมาย สิบ คนที่ทางการรัสเซียแจ้งเตือน
อาจจะอยู่ในกลุ่มดังกล่าวหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้
ขณะเดียวกันยืนยันนะคะว่าทางการข่าวไม่พบว่ามีกลุ่มไอซิสในประเทศไทย
เนื่องจากประเทศไทยไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้ง
โดยได้สั่งการไปยังตำรวจท้องที่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
เช่นพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและภาคแปด

ให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
รวมทั้งในเดือนธันวาคมนี้ที่จะมีการจัดงานสำคัญตลอดทั้งเดือนด้วยค่ะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
สั่งการให้เฝ้าระวังเหตุการณ์
ตามที่มีรายงานข่าวแจ้งมาเพื่อความไม่ประมาทค่ะ
ผมได้สั่งการผู้บัญชาการภาค
ไปแล้วกับผู้การจังหวัดชลบุรีนะครับขณะนี้เราก็ทำ
คดีอยู่คดีอื่นๆนะคดีอื่นครับ เป็นมาตรการที่สั่งไปนี่เป็นลักษณะของการให้ตรวจสอบหรือว่าให้ให้เพิ่มความเข้มคะผบ อ๋อมันเพิ่มความเข้มทั้งเดือนอยู่
แล้วตั้งแต่พฤศจิกาธันวาธันวา
และผลเอกพระยุจรรย์โอชานายกรัฐมนตรีฝ่ายความไม่ประมาทค่ะ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้มอบหมาย
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวน

ฐานนำเสนอข้อมูลที่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของชาติ ด้านนายเซอร์เกย์โมชานอฟ ผู้ช่วยเลขานุการสถานทูตรัสเซียประจำประ
โดยบอกว่าไม่ทราบเรื่องเอกสารแจ้งเตือนดังกล่าว และในเบื้องต้นก็ได้ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์ในประเทศไทย โดย
ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้ เนื่องจากยังไม่ได้เห็นเอกสารตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด